คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูเรื่องของการที่ตำรวจไปควบคุมตัวพระหลายรูปเลยนะคะหลายคดี
แล้วตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นอดีตพระแล้ว
แต่ก็เกิดคำถามว่ายังมีความเป็นพระอยู่หรือเปล่า
เวลาศึกโดนบังคับศึกมีการเปล่งวาจาหรือเปล่ายังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกัน
เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันต่อนะคะ
ทั้งกรณีของอดีตพระพุทธอิสระคดีอ้างยี่ซ่องโจรปลอมแปลงพระประมาพิไทย
แล้วกรณีของอดีตพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในคดีทุจริตเงินอุดหนุนเผยแผ่พระพุทธศาสนา
หรือว่าเงินทอนวัดเนี่ยนะคะคือตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ก็เกิดคำถามว่าการดูแลอดีตพระเหล่านี้ค่ะจะแตกต่างกับผู้ต้องขังคนอื่นหรือเปล่า
ทั้งเรื่องของการแต่งตัวทั้งเรื่องของการดูแลในลักษณะของทั่วไป
รวมถึงดูความคืบหน้าอาการป่วยของอดีตพระพุทธอิสระด้วยนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยอธิบดีกรมราชธรรมออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีแบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันนะคะก็พูดถึงอดีตพระพุทธอิสระ
หรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐนะคะก็เป็นผู้ต้องหาคดีอ้างยี่ซ่องโจร
ปลอมพระประมาพิไทยแล้วก็พูดถึงกรณีอดีตพระเถระชั้นผู้ใหญ่ห้ารูป
เป็นผู้ต้องหาคดีทุจริตงบประมาณเผยแผ่พระพุทธศาสนาหรือเงินทอนวัดนะคะ
คือทั้งหมดนี้นะคะอดีตพระทั้งหมดเนี่ยทางกรมราชธรรมบอกว่าดูแลเป็นอย่างดี
แต่ว่าเรื่องของการควบคุมตัวก็เป็นไปตามกฎระเบียบของราชการทุกอย่าง
คือผู้ต้องขังที่เป็นอดีตพระทั้งหมดเนี่ยค่ะคือคดียังไม่ถึงที่สุด
เจ้าหน้าที่ก็เลยยังไม่ได้เข้มงวดเป็นพิเศษ
เพราะในทางกฎหมายถือว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าศาลจะตัดสินนะคะ
เพราะว่าเวลานอนในเรือนจำเนี่ยผู้ต้องขังเยอะ
ก็ต้องนอนเบียดต้องนอนตะแคงเนี่ยนะคะ
ก็มีอาการชาที่ขาชาที่สะโพก
อดีตลูกศิษย์ก็นำแผ่นเอ็กซาเรย์ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
ทางแพทย์ของราชธรรมบอกว่าเดี๋ยวต้องพิจารณาว่า
ต้องมีการทำกายภาพบำบัดหรือต้องกินยาหรือเปล่า
ซึ่งตามระเบียบราชการการเป็นหมอนรองกระดูกอักเสบแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้ถือว่าเป็นโรคร้ายแรงนะคะ

ก็คงจะมีลูกศิษย์ลูกหานำตัว ผลของการ เอ็กซเรย์สามมิติ
วันนี้ก็ส่งไปดู ที่โรงพยาบาลราชธรรมนะครับ
ถ้าเผื่อจะต้องทำกายภาพหรือว่ากินยาทุเลาปวดอะไรอย่างไร
ก็ว่าไปตามระเบียบของทางราชการ
ทีนี้มาดูเรื่องของการแต่งตัวค่ะ
ชุดที่อดีตพระพุทธอิสระใส่ในเรือนจำมาค่ะ
อธิบดีกรมราชธรรมบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ย
ตามระเบียบถ้าผู้ต้องขังไปใหม่
ก็จะต้องใส่ชุดที่ทางราชการแจกให้
แต่อดีตพระพุทธอิสระเป็นผู้ต้องขังที่เพิ่งลาศิกขา

ก็อาจจะเป็นความสบายใจที่อยากจะถือศีล
ใส่ชุดสีขาวก็คือสีไม่ฉูดฉาด
ทางกรมราชธรรมอนุโลมให้นะคะ

ถ้าถึงเวลาอันสมควรก็ต้องเปลี่ยนชุดค่ะ

แล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหอดีตลูกศิษย์ไปเยี่ยม

เขาก็ให้เข้าห้องเยี่ยมที่จัดไว้ตามระเบียบ
คือก็ไม่ได้แตกต่างไม่ได้พิเศษจากผู้ต้องขังคนอื่นนะคะ ครับ

เสื้อผ้าที่ไม่ไม่ถึงกับฉูดฉาดนักเนี่ยก็มีเห็นอยู่นะครับ
ในรายนี้เนี่ยเนื่องจากเพิ่งลาศิกขาบทมา
อาจจะเป็นความสบายใจของผู้ต้องขัง
ที่อยากจะอยากจะถือศีลอยู่อะไรก็สุดแล้วแต่

ก็มีหลายรายนะครับอย่างที่ผมได้รับรายงานเมื่อเช้า
ก็มีประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย คน
นะครับอดีตลูกศิษย์ลูกหาที่มาเยี่ยมเยียน
นะครับ เราเราก็ให้สามารถเข้าไปได้ทั้งหมด อ๋อไม่ไม่
เนี่ยหรือสามคนห้าคนเนี่ยไม่ไม่ได้เข้าไปในเรือนจำนะครับ

ซึ่งเรือนจำและทันสถานแต่ละแห่ง

แล้วก็ทางผู้ต้องขังหรือผู้รับการเยี่ยมที่เป็นผู้ต้องขังของเราเนี่ย

การพูดจากันก็จะต้องหยิบโทรศัพท์
เนี่ยค่ะก็เป็นไปตามกฎระเบียบนะคะ
ไม่ได้โอ้โหเข้าไปถึงในเรือนจำได้แบบเป็นร้อยคนอะไรแบบนี้นะ
นายภัยบูลนิติตะวันค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณภาคภูมิได้คุย

คือวันนี้คุณภัยบูลเขาไปกับทนายความนะคะ

แต่พอไปถึงได้รับแจ้งว่า
เจ้าหน้าที่นำตัวอดีตพระพุทธอิสระไปตรวจสุขภาพ
ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรม

หมดเวลาเยี่ยมของทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครแล้ว
ก็เลยเดี๋ยวจะรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง

พรุ่งนี้เป็นวันหยุดวันวิสาขบูชา

นายธิรยุทธ์สุวรรณเกษรบอกว่า
จากการพูดคุยครั้งล่าสุดกับอดีตพระพุทธอิสระเนี่ยค่ะ
ยืนยันว่าจะไม่ขอประกันตัวนะคะ
จะยื่นประกันเมื่อสำนวนส่งฟ้องศาล
แต่ยอมรับว่ามีการอัญเชิญพระปรมาพิไทยมาใช้จริง
แต่เป็นการขออนุญาตทางวาจา
ผ่านทางราชเลขาธิการ
ที่ผ่านมายังเป็นให้การภาคเศษอยู่อะค่ะ
ส่วนจะทันฝากค้างผลัดสองหรือเปล่า

แต่ว่าส่วนตัวของอดีตพระพุทธอิสระเอง
ก็อยากจะให้ทำตามกฎระเบียบ
ตามกระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มที่
แล้วก็มีรายงานว่าวันพุธ

คือจะมีนักการเมืองในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย

กรุงเทพมหานครเจ็ดโมงครึ่งวันพุธนะคะ
ครับ คือการที่อดีตพระพุทธอิสระได้สื่อสาร

โดยเฉพาะเรื่องสถานะสถานภาพ
ความเป็นสงฆ์ณขณะนี้นะคุณเขียนมาสอน

กรณีนี้มันเกิดคำถามแน่นอนนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

ก็เลยไปสอบถามเพื่อให้กระจ่าง
ไปถามจากพระธรรมกิติเมธี

วัดราชาธิวาสวิหาร

พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ

กรณีที่ถูกบังคับให้ศึก
ถ้ายอมรับและศึกตามที่ถูกบังคับ

แต่ถ้าไม่มีความผิด

แบบชัดตามกฎของสงฆ์เลย

แม้จะถูกบังคับให้สวมใส่ชุดอื่น
จีวรโดยไม่ได้เปล่งวาจาศึก
ก็ถือว่ายังเป็นพระอยู่นะฮะ
พระธรรมกิติเมธีท่านบอกอีกว่า
แต่ถ้าเป็นการทำผิดวินัยร้ายแรงถึงขั้นปราชิก
อันนี้ขาดเป็นขาดจากการเป็นพระโดยไม่ต้องเปล่งวาจาศึก

เสพเมถุนเสพยาบ้ามั่วศรีกาอะไรพวกนี้
อันนี้ศึกอยู่แล้วฆ่าคนตายอะไรอย่างนี้นะครับ
ส่วนการผิดวินัยถึงขั้นประราชิก
มีเพศสัมพันธ์ลักทรัพย์ยักยอกทรัพย์ช่อโกง
คือช่อกงยักยอกทรัพย์แม้เล็กน้อยก็ถือว่าปราชิกนะ
รวมถึงการฆ่ามนุษย์การอวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตน

เหล่านี้ถือว่าอาบัติปราชิกขาดจากความเป็นพระโดยพฤติกรรม
ไม่ต้องมีคนมาบังคับไม่ต้องเปล่งวาจาศึก
ก็ขาดจากความเป็นพระก็คือปราชิก
ผู้สื่อข่าวเราถามเลยนะครับว่าเอาแบบตรงชัดเลย
ณขณะนี้ อดีตพระพุทธอิสระมีข้อหา อยู่สองส่วน
หนึ่งคือปลอมแอบอ้างใช้พระประมาพิไทย
อีกหนึ่งก็คือเรื่องของการชุมนุมกวศช่วงนั้น
อ้างยี่ซ่องโจร ไปเรียกรับเงินที่โรงแรมไปลักทรัพย์
ก็คือไปยึดพวกอาวุธยึดทรัพย์ของตำรวจที่ไปจับได้ในนั้น
อันนี้ถือว่าเป็นความผิดไหมนะครับ
เพราะหลายคนก็มองว่าก็สารยังไม่ตัดสินคดียังไม่สิ้นสุด
จะถือว่าปราชิกไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
พระธรรมกิติเมธีบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องยึดทั้งในเรื่องของพระธรรมวินัย
แล้วก็ยึดตัวสารตัวสารคือเรื่องของกฎหมาย
แต่ยึดพระธรรมวินัยก็คือจิตใจของผู้เป็นพระรูปนั้นน่ะ
เขาจะรู้ดีที่สุด ว่าเขาทำอะไรลงไปแล้วเขาปราชิกไหม
อันนี้ไม่ไม่เอาที่ศาลเอาที่พระวินัย

พระวินัยนั้น ถ้าจะมีผู้ตัดสินก็คือต้องพระที่รู้พระวินัยมาตัดสิน
แต่จะมันจะมีคนตัดสินหรือไม่ถ้าทำแล้วด้วยเข้าลักษณะอย่างนี้

ไม่ต้องมาเปล่งวาจาศึกก็ขาดจากความเป็นพระแล้ว
เราก็ไม่ได้เห็นกับตากับการพฤติกรรมของเขา
โดยส่วนตัวก็ยังไม่เคยพบหน้ากันเลย
แต่ภาพข่าวที่ออกมาถ้าเป็นไปตามข่าว
ก็น่าสันนิษฐานได้ว่าขาดจากความเป็นพระ
ถ้าเป็นไปตามข่าวนะไม่ฟันธง
เนี่ยค่ะในประเด็นเดียวกันนี้เลยค่ะ
เรื่องของขาดจากความเป็นพระหรือยัง
ทั้งกรณีอดีตพระพุทธอิสระกับอดีตพระเถระชั้นผู้ใหญ่
เราก็ไปคุยกับนายบรรจบบรรณรุจินะคะ
กรรมการปฏิรูปด้านพุทธศาสนา
ก็บอกว่าอดีตพระพุทธอิสระนะคะ

คือให้เหตุผลว่าพระธรรมวินัยเนี่ย
ระบุว่าการพ้นจากความเป็นพระ
เกิดขึ้นได้สองวิธีคือหนึ่ง
อาบัติขั้นสูงสุดหมายถึงการมีเพศสัมพันธ์
ฆ่าคนตายรับของคนอื่นโดยที่เขาไม่อนุญาต
กรณีนี้จะถือว่าขาดจากความเป็นพระทันที
พระสงฆ์ไม่จำเป็นต้องเปล่งวาจาลาศิกขา
สอง อาบัติทั่วไปหรือความผิดประเภทอื่น
พระธรรมวินัยกำหนดให้พระสงฆ์ต้องเปล่งวาจาลาศิกขา
ถึงจะพ้นสภาพจากความเป็นพระ
ดังนั้นกรณีของพระพุทธอิสระ
จึงไม่ถือว่าขาดจากความเป็นพระค่ะ
ส่วนกรณีพระที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีทุจริตเงินทอนวัด
ถ้าพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ว่ารับของผู้อื่นโดยที่เขาไม่อนุญาตเนี่ย
ก็จะถือว่าขาดจากการเป็นพระทันที
แต่ถ้ามาดูตามกระบวนการยุติธรรมที่ระบุให้ผู้ต้องหายังเป็นผู้บริสุทธิ์
กว่าคดีจะถึงที่สุดก็ย่อมส่งผลให้พระในคดีนี้
ยังมีสภาพความเป็นพระอยู่เหมือนกับพระพุทธอิสระ
ทีนี้ถ้าสุดท้ายแล้วสารตัดสินว่าพระรูปใดไม่มีความผิด
ตามพระธรรมวินัยก็จะต้องคืนสมณศักดิ์ให้พระเหล่านั้นด้วย
เนี่ยค่ะ คือเมื่อช่วงรายการถามตรงผมได้ เรียนถามทางพระมหาภัยวันเนี่ยนะ
มันมีความหมายอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการเปล่งวาจาศึกหรือไม่เปล่งวาจาศึก
สมมุติกรณีเนี่ยถ้าพระที่ถูกจับกลุ่มคดีเงินทอนวัด
หรือว่าพระพุทธอิสระในอดีตเนี่ย
ถ้าได้รับการประกันตัวมาในช่วงเวลานี้นะ

เพราะยังไม่ได้มีโทษขั้นสูงสุดว่ามีความผิดปราชิกห้ามบวชอะไรอีก

บวชใหม่ได้ก็นับพรรษาอะไรไม่ได้เลยไง
คุณก็เป็นเหมือนพระบวชใหม่
เปรียบไปก็เหมือนคุณสุเทพเทือกสุบัน

คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาก็ไปบวช

แต่พระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกโทษในคดีเหล่านี้เนี่ย

พรรษาและสมณศักดิ์เนี่ย

ก็คือเริ่มใหม่เลยนับหนึ่งใหม่เลย

ทำไมถึงมีความสัมพันธ์กับคำว่าเปล่งวาจาศึก

เพราะฉะนั้นเมื่อพ้นจากคดีเมื่อไหร่ปุ๊บ
กลับมาบวชใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม
ถ้ายังไม่เปล่งวาจาคือนับพรรษาต่อเนื่อง